พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามณกุลรองพบตร.

เพื่อมาติดตามสำนวนคดีการเสียชีวิตของน้องหญิง
โดยพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามณกุลนะครับ
ก็เดินทางมาช่วงเวลาสักประมาณเที่ยงนะครับ
ตรงเข้าห้องสอบสวนกองกำกับการสองกองปราบทันที
รับฟังข้อมูลจากญาติของน้องหญิง
ใช้เวลาแค่ประมาณสิบห้านาที
แล้วก็รีบเดินทางต่อไปยังสพบางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
โดยพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุล

คดีนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

สั่งการให้ผมมาดูรายละเอียดของคดีนะครับ

ดำเนินการทางคดีอย่างเป็นธรรม
พร้อมสั่งการให้ทางตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ตรวจสอบขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่
สังกัดทั้งหมดที่เกี่ยวข้องอยู่สองจังหวัด
ส่วนในรายละเอียดทางคดีนั้นยังไม่สามารถเปิดเผยได้

แต่ยืนยันว่าตำรวจท้องที่
ได้มีการดำเนินการกล่าวโทษผู้ต้องหาในคดีไปแล้ว
ในเรื่องของการกักขังนวงเหนียว
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจสพบังปะอิน
ก็แจ้งข้อหานายอ๊อฟกับนางสาวเป็ดไปแล้ว
ในข้อหานี้นะฮะกักขังหน่วงเหนียว
ส่วนทางครอบครัวจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
กับทางกองปราบในข้อหาอื่น

โดยทั้งสองหน่วยงานสามารถดำเนินการทางคดีได้พร้อมกัน
ไม่จำเป็นต้องมีการโอนสำนวนให้กับทางใดทางหนึ่ง
เพราะขณะนี้ในส่วนของข้อหานั้น

นี่คือคำเปิดเผยของพลตำรวจเอกศีวรา
บรังสิพรามณกุลนะครับรองพบตร.
จากนั้นเปิดเผยที่กองปราบแล้วนะ
ก็เดินทางไปที่จังหวัดพระนครสิทธิยาทันทีนะครับ
ด้านของพลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ระบุครับว่าในส่วนของการตรวจสอบ
ข้าราชการตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้งหมด สาม พื้นที่
เบื้องต้นมีการสั่งให้ภูมิกับการ
สพบางปะอินหนึ่งพื้นที่แล้วนะ
สพพระอินราชา สองพื้นที่แล้วนะ

ประจำกองบังคับการจังหวัดของตนเอง
เพื่อตรวจสอบขั้นตอนการปฏิบัติงาน
อันนี้ไม่ได้หมายความว่าผิดนะ แต่ว่าใ ห้โยกให้ย้ายไปก่อนนะครับเพื่อเปิดทางในการที่จะตรวจสอบคดีต่อไป ทางครอบครัวของผู้ตายนะครับ ค่ะ ย้าย ไว้ก่อน
ระบุว่าเป็นการทำงานล่าช้าของตำรวจ

ยังมีการสั่งการให้ผู้บังคับการจังหวัด
รองผู้บังคับการจังหวัดทั้งสองจังหวัด

ทางกองบัญชาการตำรวจภูทรภาค๑

จะให้ความเป็นธรรมอย่างแน่นอนนะครับ
เมื่อวานนี้พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล

กองปราบได้รับคดีไว้แล้ว
แล้วก็มอบหมายให้พลตำรวจตรีธนายุทธ์
ก็คือผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

คดีที่เกิดขึ้นนี้นะครับ

นายตำรวจมีใครยังไงบ้างเนี่ยนะคะ
ก็พลตำรวจตรีสมหมายประสิทธิ์

ภูทรบางปะอินเป็นเจ้าของคดี
แล้วก็ดูแลพื้นที่การเสียชีวิต
ใช่ที่บอกว่าตกรถเทรลเลอร์นี่แหละ

แล้วก็ร้อยตำรวจเอกประเสริฐศักดิ์วงภูผานนท์

อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยา
เรื่องเกี่ยวกับการทำคดีล่าช้าไม่เป็นไปตามคำสั่ง
แล้วก็บกพร่องทำสำนวนสอบสวนนะฮะ
ค่ะ อันนี้โรงพักที่หนึ่งนะ
ขณะเดียวกันค่ะก็มีคำสั่งย้าย
พันธุ์ตำรวจเอกนรดมมารสี
ผู้กำกับการตำรวจภูทรพระอินราชา
พันธุ์ตำรวจโทพัฒระพัทรนนท์ประภัยศาล
รองผู้กำกับการตำรวจภูธรพระอินทราชา
พันธุ์ตำรวจตรีนัทพัฒน์สังประเสริฐ

และอีกหนึ่งนายคือร้อยตำรวจเอก
กริจคเม่นเขตการ

ตรงนี้เป็นพื้นที่ของสถานบันเทิง
ที่ทั้งสี่คนไปเที่ยว
แล้วข่าวที่ออกมาคือบอกว่า
น้องเนี่ยออกมาจากผับ สถานที่ เที่ยวประมาณตีสาม กี่ โมงฮะ

ทีนี้ก็เลยแบบเอ๊ะเป็นการปล่อยประละเลย
ให้มีการเปิดสถานบริการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดใช่ไหม
หรือว่าน้องทั้งสี่คนเขาไปรู้จักกับเจ้าของร้าน
หรืออย่างไรทำไมถึงออกมาจากผับช้า
แม้ว่าทางสถานบริการเขาบอกว่าปิดไปตามเวลาก็ตาม

เป็นสพบางปะอินกับพระอินราชา

นอกจากนั้นเนี่ยนะคะพลตำรวจตรีสุรพงษ์ถนอมจิต
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี

ผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองปฐุมธานี
รองผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองปฐุมธานี
และอีกหนึ่งนายคือพันธุ์ตำรวจตรีภัยรัฐวันนี

ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี
เพราะว่าเป็นการทำสำนวนชนะสูตรพลิกศพล่าช้า
ไม่เป็นไปตามคำสั่งที่ตำรวจกำหนดอีกด้วย
อันนี้คือเป็นเรื่องของการที่ส่งมารักษาที่โรงพยาบาล
ใช่ครับแต่เมื่อวานนี้ในที่ประชุมนะพลตำรวจตรีธนายุทธ์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ย
ชี้แจงสิ่งที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่ง
ก็คือบอกว่าคดีนี้ตั้งข้อหานายสุรพลหรือว่าออฟ

เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายแล้วนะครับ

และได้มีการสอบปากคำพยาบาลและรอปภของโรงพยาบาลการุณเวศ
ยืนยันว่านายสุรพลนำน้องหญิงมาส่งด้วยตัวเอง
และน้องหญิงไม่มีคราบเลือดแต่อย่างใดนะครับ
เชื่อว่าไม่มีการประวิงเวลาในการนำน้องหญิงมาส่งโรงพยาบาล
แต่อย่างไรก็ตามครับจากข้อมูลทางสื่อต่าง
เชื่อว่าสถานบริการที่น้องหญิงไปเที่ยวก่อนพบจุดจบเปิดเกินเวลา
ก็เลยมีการตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ตรงนี้สำคัญนะถ้าข้อมูลทางด้านของรองผู้บัญชาการ

เรื่องของบาดแผลในร่างกายของน้องหญิง
แล้วก็เรื่องของการประวิงเวลาในการนำตัวส่งโรงพยาบาลมันเป็นอย่างไร
อันนี้มันจะมีผลต่อเรื่องของรูปคดีมากเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งสำคัญนายอัชริยะบอกด้วยเหมือนกันนะ
บอกว่ายังขาดพยานหลักฐานก็คือกางเกงชั้นในของน้องหญิง
อันนี้หายไปเพราะว่าหลักฐานชิ้นนี้
จะสามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงทางคดีได้หลายอย่างเลยนะคะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือกางเกงขาสั้นที่น้องหญิงสวมในวันนั้น
ปรากฏว่าทางตำรวจสพบังปะอินไม่ได้ส่งไปตรวจตั้งแต่ช่วงแรก
ทีนี้ก็เลยไม่รู้ไงว่าเอ๊ะทำไมนะถึงไม่ส่งกางเกงนั้นไปตรวจด้วย
เพราะว่าวันที่เกิดเหตุคุณผู้ชมฝนตกลงมาด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าน้องกระโดดลงมาจริงข้างทางมันก็จะต้องมีดินโครนมีย่า
มีอะไรแล้วก็ติดตัวไปที่น้องหญิง
เลอะเศษหินเศษดินเศษทรายเลยนะครับ

ยังสนใจเรื่องของเอกสารชนสูตรสาเหตุการเสียชีวิตของน้องหญิง
ญาตินำไปตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

เพราะว่าทางญาติเอาไปร้องกองปราบบอกว่าเป็นหลักฐานสำคัญใช่ไหม
แล้วก็ญาติมีการเปิดเผยให้สื่อมวลชนดูนะครับ
ซึ่งในใบนี้ระบุสาเหตุการเสียชีวิตของน้องหญิง
บอกว่าเกิดจากสมองช้ำเลือดกระโหลกศีรษะแตก
จากการกระแทกด้วยของแข็งไม่มีคม

พบว่ามีเลือดออกภายในสมองหลายแห่ง
บริเวณด้านหน้าด้านหลังและด้านขวารวมถึงบางส่วนนั้น
ยังมีเลือดออกที่เยื่อบุโพรงสมองด้านในและด้านนอก
พร้อมทั้งมีอาการสมองบวมทำให้ไปกดทับกับเนื้อสมองบางส่วนครับ
อีกทั้งกระดูกต้นคอและกระดูกสันหลังยังตรงและสมมาตร
พบอาการปอดช้ำพร้อมเลือดออกที่ไซนัสของใบหน้า
ซึ่งเป็นความเห็นที่ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ
แต่ในรายงานการตรวจพิสูจน์ไม่มีข้อความใดที่บ่งชี้ว่า
โหลกศีรษะของน้องหญิงมีรอยแตกหลายรอย
ที่เกิดจากการตีหลายครั้งตามที่นายอาชียะชี้แจงนะครับ
จากข้อมูลการตรวจพิสูจน์หลักฐานภายในรถ

นำค้อนเหล็กที่ตรวจพบภายในรถเทลเลอร์ไปตรวจพิสูจน์ ค่ะ
ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นอาวุธที่นายออฟใช้ทำร้ายน้องหญิง
แต่จากการตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ
ไม่พบคราบเลือดในค้อนดังกล่าว

จากการตรวจสอบก็ไม่พบว่าในรถเทลเลอร์คันที่เกิดเหตุ
จะมีคราบเลือดของน้องหญิงตกอยู่ด้วยนะครับ
ซึ่งช่วงค่ำวันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
จะเก็บหลักฐานภายในรถอย่างละเอียด
เพื่อนำไปตรวจพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
ข่าวนี้เราก็เลยเล่าให้คุณผู้ชมยาวหน่อย
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสลับซับซ้อน

ถึงขนาดมีการเด้งตำรวจทั้งสามสพ

ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะคืบหน้ายังไงเนี่ยนะคะ